คืบหน้าเหตุการณ์ที่เล่าไปเมื่อวานนี้ค่ะ
ว่ามีนักเรียนช่างกลสถาบันคู่อริ

ไม่สนใจว่ารถจะจอดติดกี่คันกี่คันกี่คัน

กลางถนนไล่ตีกันแบบนี้ค่ะ
แล้วจากเหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งราย

คนที่เสียชีวิตกำลังจะเรียนจบ
คนที่เสียชีวิตมีภรรยาท้องสี่เดือน

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกถนนนิมิตรใหม่
ตัดถนนฮัทไทยมิตรเขตคลองสามวากรุงเทพนะคะ

เป็นนักเรียนช่างกลต่างสถาบัน

เสียชีวิตไป๑อายุ๑๙
เป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือ
ของคนที่จอดรถติดไฟแดงอยู่

ก็เขาติดอยู่ตรงนั้นเลยอะตรงจุดเกิดเหตุอะ
คนที่จอดรถติดไฟแดงเขาก็ตุ้มต่อม

มันจะมาโดนรถเราไหมเราจะโดนลูกหลงไปด้วยไหม
เขาก็เลยถ่ายมุมนี้เอาไว้นะคะ
กลุ่มที่ถูกทำร้ายพยุงเพื่อนนะคะ

จะมีคนที่ใส่เสื้อสีดำมีมีดเล่มใหญ่เลย
กลุ่มที่ก่อเหตุก็ขึ้นรถจักรยานยนต์พากันหนี
คนเจ็บนอนอยู่กลางถนนนะคะ

ลูกศรสีแดงเนี่ยคือคนก่อเหตุคือคนที่แทงนะคะ

หนีกันไปขึ้นรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ
คนเจ็บเอาไว้กลางถนนเลย
ไปกันแล้วก่อเหตุกันเสร็จก็ไป

คือเพื่อนก็มาดูอาการประคองไปริมทางเท้า
ชีวิตแต่โอ้โหแผลมันใหญ่เกินช่วยเสียเลือดเยอะสุดท้ายก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นายปิยพงศ์ศรีนรจารย์หรือบาสอายุสิบเก้า
เป็นนักเรียนช่างไฟฟ้ากำลังปีสี่กำลังจะจบอยู่แล้ว
วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งแถวแถวมีนบุรีถูกแทงที่อกซ้าย
หนึ่งจุดนะคะแล้วก็ที่เอวด้านขวาด้วยนี่ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปพูดคุยกับเพื่อนของผู้ตายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ไปถามให้แน่ชัดว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องฆ่าต้องแกล้งกันรุนแรงขนาดนี้
นายเอ็มนะคะเป็นเพื่อนของผู้ตายในเหตุการณ์นี่แหละเขาบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินทางไปส่งงานที่วิทยาลัย
เตรียมจบการศึกษาระดับชั้นปวช.
ส่งเสร็จเขาก็นั่งเล่นเกมกันอยู่ในวิทยาลัยสักพักหนึ่ง

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาจนถึงแยกไฟแดงจุดเกิดเหตุบนถนนนิมิตรใหม่นี่แหละค่ะ

กลุ่มคนที่ก่อเหตุที่เป็นนักเรียนช่างกลย่านหัวหมาก
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันมากันห้าคน

พอเจอพวกเขาปุ๊บถามก่อนเลย
อนุญาตนะคุณผู้ชมขอถามแบบที่เขาถามนะ
เฮ้ยมึงเรียนที่ไหนอะอืม
นี่คือคำถามแรกนะพอขี่มาเจอกันปุ๊บ

เพราะเห็นแล้วว่าสัญลักษณ์ที่เสื้อของอีกฝ่ายเนี่ย
คู่อริกันเป็นคนละวิทยาลัยที่ไม่ถูกกัน

พอไม่ตอบอีกฝ่ายชักมีดลงมาไล่ฟันเพื่อน
ตายคาตาเขาเลยอะค่ะ

ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เคยรู้จัก
แล้วไม่เคยมีเรื่องกับคนกลุ่มนี้มาก่อน

เขาบอกว่าสิบมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ

ของวิทยาลัยของกลุ่มผู้ก่อเหตุ

อย่างช่างกลเทคนิคหรืออะไรแบบนี้

หลายคนก็จะต้องมีการพื้นที่โดยรอบอะ

อาจจะมีการประกาศศักดากันเกิดขึ้น
ที่นี่คือพื้นที่เขาหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าเขาบอก
อยากถามกลับไปจริงเลยว่าพวกผมไปทำอะไรให้โกรธ
เหลืออยู่แล้วก็ครอบครัว
คือผมก็กลับบ้านกลับบ้านมาก็เจอพวกเขา
มีดแล้วพวกผมก็ต่อยเขาก็แบบควักมีดใส่พวก
ผมเลย เห็นบอกก่อนเข้ามามีเช็คก่อนด้วย ใช่ถามมึงเรียนไหน แล้วพี่ผมก็ไม่ไม่พูดอะไร
ผมก็ลงรถก็ใส่กับพวกมัน

ผมก็เสียใจที่แบบผมไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนี้เลย
เราไม่ได้คุยแต่ฝั่งของผู้ตายนะคะ
คุณสุชาดาได้ไปพูดคุยกับรุ่นพี่ของกลุ่มก่อเหตุด้วย
พี่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
เป็นวันสอบวันสุดท้ายของกลุ่มที่ไปก่อเหตุเหมือนกัน

นักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเขาเรียนปวสภาคค่ำ
พอสอบเสร็จปุ๊บก็รีบขอตัวอาจารย์กลับก่อนเลย
รวมตัวกันที่งานเลี้ยงแต่งงานแห่งหนึ่ง

พี่เองก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ที่มาก่อเหตุเนี่ย
ตั้งใจที่จะประกาศศักดาอย่างที่ฝ่ายตรงข้ามกล่าวอ้าง

ก็เป็นไปได้ว่าอยากประกาศศักดา
วกกับอาจมีเขม่นกันมาก่อนหน้าหรือเปล่า

ยืนยันเองเลยว่าจริงสองสถาบันนี้
ไม่ได้มีเรื่องตีกันมานานหลายปีแล้วนะ
เพราะว่ากลุ่มรุ่นพี่เขาขอเอาไว้
ทั้งการใส่เสื้อโชว์สัญลักษณ์อวดสถาบัน

ถึงขั้นต้องมายกเลิกทำเสื้อช็อปกันแล้ว

มันเป็นเสื้อที่เหมือนของที่ระลึกอะค่ะ

แต่ก็ไปถามเขาไงว่าเรียนที่ไหน

ก็ยังจะไปสังเกตสัญลักษณ์ที่เสื้อเขา

แบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่า

เพราะว่ามันก็มีความสูญเสียเกิดขึ้น
เพราะคนเสียชีวิตไปคนนึงอะ ตอนนี้ต้องฆาตกรแล้วล่ะ
ต้องแล้วคนที่เขาเสียชีวิตเขาก็มีพ่อแม่พี่น้องมีครอบครัวที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ วันนี้นายชูเกียรติโคตมูลอายุ ยี่สิบห้า ปีพี่
ของผู้เสียชีวิตรวมถึงญาติญาติ

ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

คุณพ่อไม่มีแรงจะมารับศพลูกชายอะ
ช่วงก่อนที่จะนำศพไปบำเพ็ญกุศล

อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุก่อนนะคะ
ก็มีพ่อบุญธรรมของผู้ตาย

วางเหรียญเชิญวิญญาณสิบสองเหรียญ
เรียกชื่อลูกชายกลับบ้านสิบสองครั้ง

เดี๋ยวพ่อพากลับบ้านเกิด

คุณพ่อบอกว่าถึงแม้จะเป็นพ่อบุญธรรม
แต่ว่าเลี้ยงมากับมือตั้งแต่เล็กอะค่ะ

พอทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายกลับบ้าน

เพราะไม่อยากให้วิญญาณลูกชายไปนั่งอยู่ข้างทาง

ไม่รู้ไปไหนเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พ่อแท้ของเขาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต

เด่นคนนี้คือพ่อบุญธรรมนะคะ

เขาก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าลูก
ลูกก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อ

กลายเป็นกำพร้าเหมือนกัน

เสียใจจนไม่รู้จะพูดยังไง

สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวอื่นเขา

ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ลูกกลับบ้าน ไม่อยากครับกลัวเขาวิญญาณเขาไปนั่งอยู่แถวนั้นอยากให้เขากลับบ้านเกิด พ่อก็บอกพ่อจะพากลับบ้านเกิดตรงนี้มันโหดร้ายมาก เพราะว่ามันโหดร้ายมาก ผมจะพาลูก กลับบ้าน ผมก็เคย เล่าให้ฟังไอ้พวกเรื่อง

อาจจะไม่ใช่ตัวที่เขาต้องการหรือ
แต่ว่ามันโดนไปหมดได้ครับ

ชีวิตเขาเหมือนพ่อเขา ตอนเขาเกิดมา

พ่อก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
บาทก็เปลี่ยนโปรไฟล์เฟซบุ๊ก

แล้วก็ส่งรูปคู่มาให้ในข้อความทางเฟซบุ๊ก

ณวันนี้บาสไม่อยู่แล้ว

รูปคู่เซตสุดท้าย

แล้วเดี๋ยวจะหาโอกาสไปเรียนต่อ
บาสตั้งใจไว้มากนะคะเพราะตัวบาสเองไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าพ่อแท้ๆไม่เคยได้อยู่
กับพ่อแท้บาทก็เลยอยากจะเติมเต็มส่วนนี้ให้กับครอบครัว
บาทจะได้เป็นพ่อคน บาทกำลังจะมีลูกลูกจะได้เห็นหน้าบาท
แต่ลูกไม่ทันได้คลอดออกมาไม่ทันได้เห็นค่ะ
ครอบครัวแตกสลายไปแล้วค่ะก่อนหน้านี้บาทเคยพูดเป็นลาง
ว่าเป็นแฟนเด็กช่างต้องเข้มแข็งนะเพราะไม่รู้จะโดนดักทำร้ายวันไหน
วันไหนที่ไม่อยู่ดูแลตัวเองดีนะเคยบอกแฟนแบบนี้ค่ะ
บอกว่าไม่คิดเลยว่าคำพูดพวกนี้จะเป็นจริงเห็นแต่ในข่าว
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองยอมรับว่าทำใจไม่ได้
คืออีกนิดเดียวครอบครัวจะสมบูรณ์แบบ แล้วหลังจากนี้ไป
ลูกในท้องก็ต้องกำพร้าพ่อ อยากจะให้พวกเด็กช่างเลิกเถอะ ค่ะ
ไอ้วัฒนธรรมอะไรแบบนี้เถอะมันมีแต่ความสูญเสีย
ลองคิดดูว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวเองมันจะเป็นยังไง
อยู่ดีดีเขาก็ส่งรูปที่ถ่ายด้วยกันส่งมาให้ แล้วก็ หนูส่งส่งมาให้ทุกอย่างค่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าก็ส่งเหมือนปกติธรรมดาทั่วไปที่เราเคยคุยกัน
ก็ไม่คิดว่าเป็นลางอะไรเคยเห็นข่าวของคนอื่นนะพี่
เขาก็จะคิดเจอกับตัวเองอะ เร็วไปอะพี่
นี่แทงเขาอีกอะพี่
มีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าพี่ เขาจะมีครอบครัวไหมอะเขานึกถึงครอบครัว
เขาหรือเปล่าอะพี่ ใช่เขาเคยบอกถ้าเขาไม่อยู่ก็ดูแลตัวเองดีดีแต่หนูว่าหนูไม่
คิดว่ามันจะเกิดขึ้นพี่ เขาก็บอกว่าเด็กช่างมันไม่แน่ไม่นอนพี่ อาจจะโดนดัก
สำหรับศพของในบาทนะคะญาติจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสัทธาราม
คืนนำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อที่วัดในพื้นที่บ้านเกิดจังหวัดกาลสินธุ์ส่วนเรื่อง
คดีตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายทั้งห้าคนแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ได้จับตัวคนขี่
รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุได้หนึ่งคน ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน ชื่อ
นามสกุลจริงเพื่อขออำนาจศาลขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายทั้งหมด วันนี้จะออกหมายจับก่อนสองคนนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
ไม่นานจับตัวได้ทุกคนแน่ตำรวจบอกแบบนี้นะคะคือต้องจับได้ค่ะเพราะว่าภาพเหตุการณ์ที่ก่อเหตุทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
จากมือถือของคนที่จอดติดไฟแดงอยู่มันชัด ค่ะ มันเห็นพฤติการ ต้องจับให้ได้ ต้องลงโทษให้เข็ดหลาบ
มันควรจะหมดไปจากสังคมไทยได้แล้วนะคะปัญหา เรื่องของนักเรียนนักเลงเนี่ยค่ะจนไม่อยากจะใช้คำว่านักเรียนกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุแบบนี้แล้วนะคะ คือ
ใช่ค่ะคือมัน ต้องมีเหตุการณ์ตัวอย่างได้แล้วว่าคน ที่ก่อเหตุแบบนี้ต้องได้รับผลกระทบอะไรบ้างก็คืออย่างน้อยถ้าไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยจริงๆเนี่ยก็อย่าคิดถึงคนข้างหลังนะ อืม ค่ะ จริงค่ะ
พ่อแม่ครอบครัว ลูกเมีย ทุกคนมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ต้องฝากเจ้าหน้าที่ล่ะค่ะในการที่จะรวบตัวคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้ให้ได้